พูดถึงเรื่องของการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสในการจับปลาเป็นรายได้ไปขายประกอบอาหารกันแล้วเนี่ยนะ
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้จากการเลี้ยงปลา
แต่ว่าไม่ได้เป็นปลาธรรมดานะ

สร้างรายได้ดีด้วยเพราะว่าราคาเนี่ยนะมีตั้งแต่หลักพันหลักหมื่น
ไปถึงหลักแสน

ซึ่งปลากระเบนที่เขาเลี้ยงนะอย่างที่บอกเนี่ยคุณคือเห็นแล้วร้องว้าวแบบนี้

ใช่อันนี้คือมีตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นไปถึงหลักแสนอย่างที่บอก
เข้ามาจากประเทศบราซิล และแถบอเมริกาไทย บราซิล เดี๋ยวก่อน ไอ้สำเนียงอเมริกาใต้นี่มันเป็นยังไง ทำไมอะ อ้าวก็สำเนียงบราซิล and อเมริกาไทย อเมริกาใต้นั่นแหละ ลักษณะอะดูลำตัวมันก่อน มันก็จะมีลำตัวพื้นสีดำเงาเงาบราซิ ลเออ อืม
ดำขลับเลยนะคุณแล้วก็มีจุดสีขาวใหญ่เล็กตามลำตัวแบบนี้
เปิดฟาร์มปลานี้มาห้าปีแล้วปีนี้ก็คือเข้าปีที่หก

เขาบอกว่าตอนแรกต้องการที่จะให้ที่นี่
เป็นฟาร์มเพาะพันธุ์ปลาสวยงาม

ก็มีการนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลากระเบน
ไดมอนด์บางส่วนมาปล่อยเพื่อที่จะผสมพันธุ์นะ
เมื่อปลาเริ่มขยายพันธุ์มากขึ้น
ก็มีกลุ่มผู้เลี้ยงปลาจำนวนมากสนใจไง
บางคนก็ซื้อไปเลี้ยงเพื่อความสวยงาม
คือเป็นความชอบเลี้ยงปลาสวยงามแบบนี้
บางคนก็ซื้อเพื่อไปทำธุรกิจก็มี
ซึ่งเรื่องของราคาอย่างที่บอกนะคะ
ว่ามีหลายราคาเขาจะแบ่งตามเกรดของปลากระเบนกัน

ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทค่ะ
ไปจนถึงหลักแสน
หรือขึ้นอยู่กับความสวยงาม
และความพอใจของผู้ซื้อด้วยนะ

นอกจากที่นี่เนี่ยเขาจะมีปลากระเบนแล้วเนี่ย
เขาก็ยังมีปลาชนิดอื่นด้วยนะ

คือมีปลาสวยงามเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
สนใจอยากจะไปหาซื้อพันธุ์ปลาสวยงามมาเลี้ยงแบบนี้

มังกรปลาหมอสี
คือมีเยอะมากเลยสำหรับใครที่สนใจอยากจะเลี้ยงนะคะ
ก็ไปดูกันได้ที่ฟาร์ม

อยู่ที่ตำบลหาดคำอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะจ๊ะ

คุณไปแล้วคุณอาจจะได้ไอเดียในการสร้างฟาร์ม

มันเป็นรายได้เรียกได้ว่ารายได้ดีมาก

ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเป็นพ่อพันธุ์อย่างอื่นบ้าง

ที่เราเห็นเนี่ยปลามังกรที่คุณชนะบอก
ปลาหมอสีปลาตู้สวยงามเยอะแยะมากมาย
แต่ว่าเนี่ยเป็นฟาร์มเพาะพันธุ์ปลากระเบน